ตอนเด็กเคยไปเยี่ยมญาติสัวเถาอะไรอย่างนี้ใกล้ๆกวางโจแบบ

อะไรเงี้ยครับอืม อีเวนต์บ้านเขาเป็นยังไงบ้างครับผม เออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นงานเครื่องสำอางของมิเล่
ผู้ผลิตจากไทยเกาหลีอะไรเขาก็จะไปรวมกันอะไรอย่างนี้
เออ เป็นยังไงบ้างแฟนคลับแฟนคลับยังตอบ รับดีอยู่ ไหมคะยังต้อนรับกันดีไหม ก็มีก็ดีก็โอเคนะครับ
ก็ประมาณหนึ่งก็เหมือนเวลาเรา ถ้าเรามีละครก็จะสนุกสนานเฮฮา
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยไหม ก็ไม่รู้ก็คงเพิ่มบ้างอะมั้ง

อะไรเงี้ย ก็มีก็มีก็จริงๆก็คือเวลาไปทุก ๆ ที่อย่างเงี้ยมีคน
รู้จักก็ดีดีดีดีใจกว่ากว่าแบบว่า มีแฟนคลับ
ไปที่ไหนกินข้าวอะไรทุกคนทักเนี่ยก็ผมว่ามันดีนะแปลว่างานเราแบบเข้าถึงผู้คนอะไรเงี้ยครับ ถ้าไปแบบ official อย่างเงี้ย แต่ถึงขั้นสนามบินแตกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นทางการมีการแจ้งก่อนเนี้ยก็ไม่ถึงกับแตกหรอกแต่ก็มีมารับบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าไปบางทีไปแล้วก็รีบเราก็ไม่ได้มีเวลา
Take care เยอะเราก็ไปเงียบๆไปเจอกันที่งานอะไรอย่างนี้ดีกว่า แต่ก็ยังมี
มีครับมีไปตามงานบางทีอย่างล่าสุดที่กวางเจาก็บอกว่าให้
ให้ไปเจอที่มันเหมือนเป็นแบบเว็บไซต์ที่แบบ

เจอที่สนามบินบางทียุ่งต้องไปขอตำรวจต้องอะไรอย่างนี้ครับ
หัวใจเหมือนเดิมก็ยังไงอะก็ ปกติครับก็ก็โสดครับไม่มีอะไร ทำไมต้องคือโสดเหรอคะ ก็ฮะ ก็ก็ห่างๆกัน
แล้วก็อันนั้นแหละก็ก็เออไม่ค่อยได้คุยกันแล้วครับ หรอทำไมมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ไม่เกี่ยวบังคับจริงๆมันก็ ก็คนละสิ่งกันที่เคยบอกนะ
ครับว่าคนเราลองคุยกันดูลองคบกันดู ก็เป็นไป
กันคือมันไม่ได้แปลว่าต้องแต่งงานกันคือลองคบแล้ว

ไม่เขาเรียกว่าอะไรเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เลิกกันไป

การตัดสินใจสองฝ่าย ครับ

เพราะว่าผมว่าการคบกันคนสองคนมันก็ไม่ได้มีใครผิดอยู่แล้ว
ไม่ได้มีอะไรติดค้างเขาเรียกว่าอะไรติดใจกัน

อย่างเช่นไปเที่ยวเกาะกันไปทะเล

อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ดีเราเราก็เราก็ลืมไป

กว่าสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างมันเป็นเรื่องอะไรทำไมถึงตัดสินใจแบบมันทนไม่ได้แล้วต้องแบบไม่ไม่ไม่คุยต่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็

เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีใครผิดแล้วกัน

เขาเรียกว่าเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะคนเราก็รู้จักกันมาสักพักอะไรอย่างนี้นะครับก็

ครับก็พยายามเออมันก็ เออเขาเรียกว่าอะไรเข้าอกเข้าใจ

ไม่แล้วกัน ไม่เอาไม่ ไม่

ก็ผ่านเวลามาสักพักแล้วก็คุยทักทายกันได้ กับการที่จะเปิดเปิดเปิดใจคุยกับคนใหม่เงี้ยมันจะยิ่งมีกำแพงขึ้นมาไหมคะเพราะเราก็ผ่านมาหลายสมรภูมิแล้วเหมือนกัน

ก็จริงเราโตขึ้นนะด้วยอายุก็แก่แล้วแหละใช่ไหมครับมอง
มองความรักก็เปลี่ยนไปเรื่อยตามวัยใช่ไหมฮะ

ไม่อยากพูดไม่อยากเปิดเพราะว่าก็มีประสบการณ์สอนมาเรื่อยว่า
เปิดแล้วจะยังไงจะยุ่ง
เรื่องแค่คนสองคนก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว
อันนี้ต้องสามสี่ห้าแถมคนทั้งประเทศมารู้อย่างนี้ยิ่งยุ่งอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็เป็นบทเรียนที่ดีทุกครั้งนะครับ
อย่างเวลาเราอย่างครั้งนี้เรามีอะไรเราก็
เขาเรียกว่าอะไรอะจำไปจำไปปรับปรุง
ถ้าจะมีอีกครั้งหน้าเราก็เอออะไรไม่ดีเราก็เจ็บเก็บไว้
อะไรดีแล้วก็ ควรจะทำยังไงถนอมมันยังไงอะไรก็เป็นประสบการณ์แหละ
แม่เราว่ายังไงบ้างครับผม

เพราะว่าแม่อยากให้เรามีหลานไง
คุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับจริงก็โตแล้วนะ
คุณแม่แค่บอกว่า ไม่รู้รู้ยังไม่รู้ ปกติครับปกติโตแล้วเขาก็มีอะไรเขาบอก
มาแต่งก็บอกทีเดียวเลยแล้วกันไม่ต้องเล่าเยอะรำคาญแล้ว
ว่าคนต่อไปนี่ก็คือเป็นแม่ของลูกเลย
มันก็คิดว่าเป็นแม่ของลูกทุกคนแหละหมายถึงหมายถึงว่าก็ไม่ได้คบเล่นๆหรอก

น่ารักจังเลยมีครอบครัวมีลูกน่ารักอะไรอย่างนี้
คนเราคงไม่เหมือนกันเนาะ อยากมีเหมือนกัน อยากมีลูกยังคะ
ใครท้องกันหน่อยดิ พี่ป้องพี่ป้องพี่ป้องไม่ฟ้าแลบใช่ไหมครับผม ไม่
แลบเลิกนี่แหละไม่ ไม่แลบท้องหรอก
กลับกลับมาโสดอีกครั้งเป็นไงบ้างคะปาร์ตี้ หรือว่ายังไงคะ ก็

ครับเพราะว่าเราก็อยู่กับเพื่อนไปปกตินะครับ

แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้

แล้วก็ไม่ได้ติดติดใจอะไรไม่ได้อะไรแล้วก็เออ

ยังแบบเซ็งๆหรือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ

ไว้สักพักอาจจะมีเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ จะทดลองคบกับคนอายุมากกว่าหรือว่าอะไรอย่างงี้ดูบ้างไหมคะพี่
จริงไม่เคยคิดเลยนะครับว่าต้องอายุมากกว่า

บังเอิญถ้ารู้สึกดีรู้สึกชอบก็

จะไปคุยกับเด็กมากๆ เดี๋ยวเขาจะหาว่าอีลุงนี่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ

เพราะว่าเรากลับมาเนื้อหอมเหมือนเดิมอีกแล้ว เหรอ

ก็จริงๆอยู่ที่เราเลือกเขาเขาเลือกเราด้วย

บางทีเราชอบเขาเขาอาจจะไม่ชอบเราก็มี

มันถึงบอกหายากนะที่แบบว่าจะมาใจตรงกัน

ไม่ใช่ว่าแหวนหล่อใครต้องชอบทุกคนมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ
เกือบปีอะไรอย่างเงี้ย พูดซะนานเลย ถ้าเกิดมีเข้ามาก็โอเคพี่ป้องไม่ได้ปิดใจ ไม่ได้

แต่ใครมาคุยดีๆคุยได้ครับ เออโอเค แม่คนท้องมาให้แล้วนะ

วางของไปค่ะ เรียบร้อยครับ ตลอดเลยเราอะ ขอกล้องนี้นะคะ โอเค เรื่องนี้ไม่ถ่ายแล้วนะ
ข้างของต้องมีนะครับ
ไม่ต้องหวานเลย
เป้าแล้ว
เกาหลีไหมข้างหลัง